มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับพนักงานขนส่งเอกชนกดกริ่งรัวเลยนะครับ
คือในรายงานข่าวบอกว่าลูกค้าออกมารับของชา
ก็มีการด่ากันมีการด่ากันเสร็จปั๊บ
พนักงานส่งสินค้าเนี่ยไม่พอใจไปพาพวกมาครับ
บอกให้หยุด พี่เชื่อพี่บอกให้หยุด

ระวังข้างหลังเขาไปข้างหลังแล้ว

ข้างหลัง

ว่าเกิดจากเรื่องการส่งของฮะ

หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางพลีสมุทรประการ
ครับวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุ

อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนายนาริสเจ้าของบ้าน

บ่ายสองครับบ่ายสองเมื่อวาน
ก็มีพนักงานส่งพัสดุนะครับ

ขี่รถจักรยายนมาส่งพัสดุที่บ้าน

เพราะเลี้ยงหลานอยู่นะครับพอพนักงาน

ไม่เกินหนึ่งนาทีก็กดกริ่งรัว

จนนายนาริสลูกชายเจ้าของบ้านลงมาครับ
ถามว่ากดกิ่งอะไรขนาดนั้นนะพี่

นะครับแล้วบอกว่าเป็นเธออีกแล้วเหรอ
มาส่งของทีไรมีปัญหาทุกที

ไม่รับก็ได้แล้วก็มีการตะโกน

นายนาริสเห็นไหมคุณผู้ชมเสื้อเขียวเมื่อกี้วิ่งตามครับ

แล้วไปถ่ายบัตรพนักงานแต่อีกฝ่าย
พาพวกมาสองคนแล้วด่ากันคราวนี้

นายนาริสก็ไปตามเพื่อนมาบ้างนะครับ
แล้วรวมกับแม่ด้วยแล้วก็น้องสาวด้วย

นางปฏิชยาตบหน้าไปครั้งหนึ่งฮะ
แต่เรื่องไม่จบแค่นี้นะครับ

เฮ้ยนี่จากเรื่องเรื่องส่งของเหรอเนี่ย ค่ะ

รอปภก็ปิดไม้ไม่ให้เข้า
กลุ่มเพื่อนผู้ก่อเหตุก็มุดแล้ววิ่งกรู

ส่วนสาเหตุที่เจ้าของบ้านออกมารับพัสดุเช้า

ได้ยินเสียงกดกิ่งตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะ

เธอว่าแบบนั้นฟังเธอหน่อย เขาก็มาโวยวายใส่ลูกชายอีกบอกว่า โอ้ยผมเหนื่อยผมร้อน อ่าตะคอกใส่อย่างเงี้ยแล้วแล้วเนี่ยก็ออกมาอ้าวเป็นเธออีกแล้วเหรอเราก็ว่าอย่างเงี้ย
ของทีไรมีปัญหาทุกทีเลยเธอเราก็ว่าเนี่ยเราก็เลยบอกว่าไปเลยนะ ไปเลย เออไปเลยมันไม่พอใจให้อีก ไปขวดกัน พอมันไปถึงปากทางก็โทรเพื่อนมาสองคน แม่บอกไปเลย อ๋อ อืม

วิ่งวิ่งเข้าไปแล้วก็ตามกวดจนโมโหอะ

ใช่ไล่กวดตามเราก็บอกว่า
ไม่ได้มาถามว่าเหตุมันเกิดจากอะไรมันเป็นมารยาทนะครับในการส่งของเนี่ยกดหนึ่งครั้ง

แล้วเจอขนส่งไปแล้วเจอมาหลายครั้งแล้ว

ก็เชิญทั้งสองฝ่ายนะครับมาสอบสวน
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่
ร่วมกันชุลมุนต่อสู้ทำร้ายร่างกายกัน
ทำร้ายร่างกายกันจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย
หากพบผู้ก่อเหตุเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต่อไปฮะ โอ้โห ค่ะ
นะครับว่าเรื่องเกิดจากการส่งของส่งพัสดุ

อืม มาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ